คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เจ้าพ่อบิ๊กโปรเจกต์กันดีกว่า
สำหรับพี่ติ๊กเจษฎาพรของเรานะคะ

อยู่ในขั้นตอนของการรับสมัครนะคะ
ปั้นมาแบบดังมากแค่โชว์ในงานเมื่อวานแฟนคลับไปกันล้นห้างเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าฐานแฟนคลับเนี่ยมีแต่จะเพิ่มขึ้นไม่แผ่วเลยนะ
อีกหนึ่งบทบาทพี่ติ๊กเนี่ยก็คือการเป็นผู้จัด
แล้วก็เป็นนักแสดงในละครลมพัดผ่านดาวอืม
คือตัวละครเองเนี่ยมันก็เป็นกระแสนะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคมีตัวแม่เหล็กอย่าง
พี่อ้ำพัชราภาเข้มหัสวีหรือแม้แต่ตัวพี่ติ๊กเอง
ก็มีการพูดถึงฉากอาบน้ำ
เป็นยังไงฉากนี้คือแบบสะพรึงมาก
คนพูดถึงกระแสหนักมากขนาดนี้แล้ว
แต่คุณผู้ชมดูเหมือนว่าเรตติ้งเนี่ย
มันจะสวนทางกับกระแสนะ
แล้วในฐานะผู้จัดพี่ติ๊กรู้สึกยังไง

ผมคิดว่า อันนี้
เราคิดว่าเราได้มีโอกาสทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะครับ

ผมว่ามันอยู่ที่หลายปัจจัย
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินอะไรได้หรอก

เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ไม่ได้โฟกัส
ในเรื่องของตัวเลขที่เป็นเรตติ้งนะครับ
แต่แน่นอนครับในฐานะของ คนที่ทำงานด้านนี้เนี่ย
ก็หวังว่ามันน่าจะมีตัวเลขต่าง

นี่คือเรื่องแรกของเราด้วยครับ อืม เรื่องแรกก็ถือว่าโอ้โหประสบความสำเร็จอยู่มาก นะคะในกระแสโซเชียลนะเพราะว่าถูกพูดถึงเยอะเหมือนกัน ใช่ค่ะ อืม